ดูเรื่องของการไปเที่ยวสถานบันเทิงแต่บางทีมันไปกระทบกระทั่ง
เหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่เขาไปเที่ยวเขาบอกว่าไม่ได้ไปกระทบกระทั่งกับใครเลย
เดินออกมาจะเอารถกลับบ้าน เอ้า มีคนมาขอเรียกเก็บเงินค่ารถ
ทั้งที่ตัวเองมีบัตรจอดรถเถียงกันไปเถียงกันมาถึงขั้นชักปืนจ่อหัวกันเลย
เขาเอาเรื่องราวนี้ไปโพสต์เอาไว้เนี่ยเจ้าตัวบอกว่าถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
ทำไมคดีไม่คืบเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบห้ามีนาคมค่ะ
ช่วงเวลาประมาณตีสี่สิบห้านาทีที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพตอนช่วงระหว่างเกิดเหตุที่เถียงกันเอาไว้ได้
อยู่บริเวณลานจอดรถหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
เจ้าตัวเล่าแบบนี้เที่ยงคืนค่ะเวลานั้นของวันนั้นเขากับเพื่อนสามคนชายสองหญิงหนึ่งไปเที่ยวที่ร้านตรงนั้นนี่แหละตีสี่พากันเดินออกจากร้านจะไปเอารถกลับบ้านแล้วก็มีคนเดินเข้ามาคุยมาพูดเรื่องบัตรจอดรถโวยวายจะให้เสียเงินถ้าไม่มีบัตรจอดรถต่างๆนานาเพื่อนเขาก็เลยเดินไปที่รถแล้วเอาบัตรจอดรถมาให้ดูจังหวะนั้นตัวเขาเองเขาพยายามเดินเข้าไปว่าเนี่ยมีบัตรแล้วทำไมต้องเสียเงินอีกใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจากันสุดท้ายผู้ชายคนนั้นค่ะควักปืนขึ้นมาค่ะแล้วมาจ่อที่ศีรษะของเขา
เจ้าตัวเล่าว่าจังหวะนั้นผมตกใจ ผมใช้มือปัดเอี้ยวตัวหลบ กระสุนไปโดนขาหนีบผม แล้วผมก็วิ่งหนีไปแอบอยู่ข้างกองถังขยะก่อนจะโทรแจ้งตำรวจ
ผู้ชายค่ะที่เป็นคนก่อเหตุยังวิ่งตามไปจะยิงซ้ำแล้วเหมือนจะไปยิงเพื่อนเขาด้วยแต่แฟนของเพื่อนพยายามยกมือไหว้ค่ะขอชีวิตเอาไว้ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะเดินข้ามไปตรงรถที่จอดเอาไว้
เจ้าตัวผู้เสียหายเล่าแบบนี้บอกว่าคนก่อเหตุอาจจะเป็นคนที่มาเที่ยวแห่งนี้ แต่แค่งงว่าทำไมถึงมาเรียกเก็บค่าจอดรถตั้ง ห้าร้อย บาท พอไม่ให้ก็เกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
ตำรวจสายสืบนะคะในพื้นที่บอกดูคลิปแล้วเป็นลักษณะการทะเลาะวิวาทแต่เขางงว่ามันทะเลาะวิวาทยังไงผ่านมาเป็นเดือนแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าก็เลยออกมาร้องสื่อแบบนี้
เจ้าตัวบอกว่าตำรวจตั้งข้อหาข่มขู่กับผู้ก่อเหตุทั้งที่จริงๆมันน่าจะเป็นพยายามฆ่าหรือเปล่า
ล่าสุดตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแก้ข้อหาให้แล้วขอให้นายทศพรลบโพสต์อ้าวเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องรอตำรวจมาชี้แจงด้วยนะคะ